มาดูเทรนด์การเสริมดวงกันบ้างดีกว่านะคะ
เสริมทรัพย์แบบใหม่ตอนนี้บอกเลยว่ากำลังฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ
คือศาสตร์ของการสักลายมือ
เออช่วงนี้ดาราไปสักกันเยอะนะ
ซุปตาบันเทิงไทยรัฐค่ะเขาก็สักลายมือนะคะ

วันนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะรวบรวมเหล่าคนดัง
ที่ไปเสริมดวงมาให้ชมกันจะมีใครบ้างไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่เจ้าบทบาท
แม่แอ๊วอำภาภูสิตที่ก่อนหน้านี้ขึ้นเขียงศัลยกรรมให้หน้าดูอ่อนกว่าวัย
เรียกว่าถูกใจแม่มากเลยล่ะค่ะและล่าสุด ปังต่อไม่รอแล้วนะ
เจ้าตัวยอมรับว่าตอนนี้เข้าสู่วงการมูเตลูอีกหนึ่งคนค่ะ
ซึ่งแม่แอ๊วเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่าตอนนี้อะไรที่ทำให้ชีวิตดี
และมีความสุขก็ขอทำเพื่อความสบายใจและยังบอกอีกว่าหืม
ทำแล้วโกยทั้งงานโกยทั้งเงินก็เพราะว่ามีละครติดต่อเข้ามาทันที
แถมยังถูกลอตเตอรี่ถึงสองงวดติดโอ้โห แบบเนี้ยต้องยกให้เป็นคนปังแห่งปีไปเลยสิคะซี
อันนี้ล่าสุดค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่แบบทำให้แม่ดี
แม่ก็ทำหมดเลยไม่ว่าจะเหนียวทรัพย์มีโชค
ส่วนคนนี้ต้องยกให้เป็นอีกหนึ่งคนดังที่เข้าสู่วงการมูเตรูอย่างจริงจัง
สำหรับนักร้องหนุ่มตั้มวราวุธเจ้าตัวเปิดใจพร้อมกับยอมรับว่าเป็นคนที่เชื่อเรื่องศาสตร์มูเตลูหนักมาก
ที่ไหนว่าดีที่ไหนว่าเด็ดจัดไปเดินทางไปไหว้เสริมความปังให้กับตัวเอง
ล่าสุดสักลายมือของอาจารย์ชื่อดังเพื่อช่วยส่งเสริมการงานการเงิน
แถมยังบอกอีกด้วยว่าตั้งแต่ศักดิ์มาเนี่ยยังไม่ได้พักเลยงานเข้าแทบไม่ได้นอน
แต่ก็ยืนยันนะคะว่าเนี่ยเป็นแค่ความเชื่อส่วนตัวตัวเองทำแล้วได้
ใครจะมองว่างมงายก็ปล่อยไปไม่ซีเรียส เชื่อนะ เชื่อมาก
เชื่ออยู่เชื่อเลยอันนี้เป็นของอาจารย์คนหนึ่งครับผม
ซึ่งเขาจะเป็นแบบเสริมแบบเสริมดวงเรื่องแบบการงานการเงินอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็แบบไปรู้มาว่าที่นี่ดีเราก็ไปสัก ปิดท้ายกันที่นักมวยชื่อดัง
น้องตุ้มปริญญาที่มีเรื่องน่าอัศจรรย์ใจเกิดขึ้นมากมาย
ตั้งแต่เจ้าตัวเข้าสู่วงการศักดิ์อย่างเต็มตัวอย่างล่าสุดเนี่ย
สักลายมือหัตถเศรษฐีเสริมดวงรับทรัพย์ปรับโชคชะตาไกลถึงราชบุรีเลยล่ะค่ะ
ที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเจ้าแรกต้นตำรับในไทย
คนในวงการบันเทิงเดินทางมาศักดิ์กันเพียบ
ใครที่เป็นสายมูไม่ควรพลาด

เจ้าตัวบอกว่าหลังจากที่สักลายมือแค่หนึ่งวัน
มีสิ่งดีเกิดขึ้นกับตัวเองอย่างน่าประหลาดใจ
สักลายมือของหัตถเศรษฐี
ที่ตรงราชบุรีนะคะ
เพราะฉะนั้นเวลาศักดิ์ไปแล้วเนี่ยตุ้มมองว่า
เวลาตุ้มดูแล้วหนึ่งละตุ้มชอบ

ดูแบบว่าดูแล้วมันนั่งดูแล้วเพลินอะ
แต่เดี๋ยวก่อนยังไงก็ตาม
การสักลายมือนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ

สักลายมือจะเกิดผลก็ต่อเมื่อ
คนที่มาศักดิ์เชื่อในการทำความดี

ถ้าอยากชีวิตปังต้องมีศรัทธา
และลงมือทำควบคู่กันไปนะคะ

คนเราเปลี่ยนชะตากรรมเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยลายมือนะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะคุณผู้ชมค่ะ
ย้ำนิดนึงก็แล้วกันเนาะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์